ดูกันที่ข่าวนี้อย่างที่คุณเกริ่นไว้ตอนแรกใช่ไหม
ไปร่วมแสดงความยินดีกับคุณเปิ้ล
แล้วก็คุณนิวเชื้อชาตินาธีกันหน่อยนะคะ
ลูกคนที่สองเพิ่งคลอดวันนี้เลยค่ะ

ผ่าคลอดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองเก้าโมงนะคะ
ที่โรงพยาบาลบำรุงราชอินเตอร์เนชแนลซึ่งมีน้ำหนักแรกคลอด สามพันสี่สิบ กิโลกรัมค่ะ
โดยคุณพ่อคุณแม่จะเผยโฉมทายาทตัวน้อยต่อพี่ๆสื่อมวลชนในวันเสาร์นี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะได้ดูกันเนาะว่าลูกคุณเปิ้ลกับคุณนิวคนที่สองเนี่ยหน้าตาน่ารักขนาดไหนนะจ๊ะ
คนโตก็น่ารักนะคุณผู้ชมค่ะต้องแสดงความยินดีกันอีกครั้งหนึ่งด้วย